คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาในกรณีเรื่องของการยักยอกเงินโฆษณาบริษัทอสมท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะ
แน่นอนตอนนี้อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์แล้วก็คุณสรยุทธ์นั้นประกันตัวออกมาวงเงินสองล้านบาท
แล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศนอกจากจะได้รับอนุญาตจากศาล
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวกับสารทุกสามสิบวัน
แต่ประเด็นในเรื่องของจัญญาบันในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
เมื่อสารมีคำตัดสินในคดีทุจริตออกมาแล้ว
ควรจะมีการยุติการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนหรือไม่
เพราะว่าเช้าวันนี้ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ตั้งแต่หกนาฬิกาที่ผ่านมา
คุณสรยุทธ์ก็ยังคงทำหน้าที่ในการเล่าข่าวตามปกติต่อไปนะคะ
คุยกันเรื่องนี้กับทางนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย

คุณเทพชัยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ

คุณสรยุทธ์ยังคงปฏิบัติหน้าที่สื่ออย่างต่อเนื่องตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ คุณเทพชัยคะ
ครับก็ผมคิดว่าช่องสามก็คงจะประเมินความรู้สึกของคนในสังคม ไม่ไม่ถูกนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางนะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ
เพราะว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดทางด้านอาญา นะครับ
ว่าหลายคนคงผิดหวังอะเพราะว่าเราอยากเห็นช่องสาม
เป็นตัวอย่างในการสร้างมาตรฐานทางด้านจริยธรรม

ช่องสามควรจะมีคำสั่งออกมาเลย
หรือว่าคุณสรยุทธ์ควรที่จะตัดสินใจยุติบทบาทด้วยตัวเองอะคะคุณเทพชัย
ผมคิดทั้งทั้งทั้งตัวองค์กรเองและตัวพิธีกรเองเนี่ยคงน่าจะรู้ดีว่าอะไรที่ควรจะทำ นะครับ

ถ้าถ้าเราจำกันได้นะครับถ้าเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการเนี่ย
ถูกปปชสอบใช่ไหมครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
เนี่ยถ้าทันทีที่ปปชชี้มูลว่ามีความผิดเพื่อดำเนินการต่อไปเนี่ย
เสียงเรียกร้องของสื่อมวลชนต่อคนเหล่านี้คืออะไร
คุณต้องหยุด ปฏิบัติหน้าที่ตั้งลาออกจากตำแหน่งทันทีเลยใช่ไหมครับอืม
เพราะฉะนั้นถ้าสื่อมวลชนตกอยู่ในฐานะคล้ายๆกันแบบนี้แหละ
แต่ว่าไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องให้นักการเมืองหรือข้าราชการทำเนี่ย
ผมคิดว่าจากนี้ไปสื่อมวลชนองค์กรนี้หรือตัวบุคคลคนนี้
ก็คงยากแล้วล่ะที่จะพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรม
ค่ะ ทางสมาคมนักข่าวเองคุยกันในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือเรายังไม่ได้มีการประชุมกันนะครับแต่ว่าเราก็ได้สื่อสารกัน
กันแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้มันสุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นที่คนต้องตั้งคำถามมาที่สมาคมวิชาชีพ
ว่าจะทำไงกับเรื่องนี้ดีนะครับซึ่งแน่นอนเราก็คงต้องยืนยันในจุดยืนเดิม
มาตลอดก็คือว่า เมื่อ มีมลทินแบบนี้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เมื่อสารมีคำพิพากษาแบบนี้แล้วความจริงก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป
เมื่ออายการมีคำสั่งฟ้องนะครับแล้วก็ถือว่า คนที่ทำหน้าที่อยู่หน้าจอ
เป็นนักสื่อสารมวลชนนะครับ ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
เพราะว่ามันต้องทำให้ให้ให้เราตอบคำถามให้กับ คนได้ว่าเอ๊ะ พิธีกรคนนี้บุคลากรคนนี้นะครับ
ถูกคดีข้อกล่าวหาร้ายแรงขนาดนี้นะครับยิ่งมีคำพิพากษาเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย
เราต้องตอบไปได้ว่าแล้วคนเหล่านี้คนคนนี้ยังไม่ทำอะไรบางอย่าง
เพื่อที่จะเป็นการแสดงความรับผิดชอบหรือ
ค่ะ ถ้าคุณสรยุทธ์ยังคงเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่สื่อต่อไป
โดยที่ช่องสามก็ไม่ได้ออกมามีคำสั่งหรือว่าห้ามอะไร
แล้วก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยแบบนี้มันได้ไหมคะ?
ผมคิดว่าเขาถ้าก็คงพยายามผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ย
ที่ก็ทำด้วยเหตุผลของของเหตุผลทางธุรกิจ
ในการดึงโฆษณาเข้าเข้าทางด้านช่องนะครับ
แต่ว่าผมถือว่าช่องสามกำลังเสี่ยงมากเลย
เพราะว่าเขา กำลังคิดว่าเขาประเมินอารมณ์ความรู้สึกของคนในสังคมมันต่ำไป ค่ะ
เพราะอย่าลืมนะครับว่าผมไม่ได้พูดถึงคนดูอย่างเดียว
ผมกำลังพูดถึงกลุ่มองค์กรต่าง
แล้วก็บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งที่เขาก็เคยมีท่าทีชัดเจนต่อเรื่องนี้มาแล้วว่า
เขาไม่สามารถจะรับเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็มีการถอนโฆษณา
ผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ย ช่องสามกับคุณสรยุทธ์ก็ต้องตอบคำถามทุกวันละว่า
ทำไมยังโผล่หน้าจออยู่ทั้งที่มันมีคำพิพากษาของศาลมาแบบนี้แล้ว

แต่ละหน่วยงานแบบนี้ควรจะมีท่าทียังไงออกมาดีคะ
ผมคิดว่าแรงกดดันทางสังคมเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
เพราะว่าช่องสามเขาก็อ้างว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่เขาจะมาร่วมงานกับช่องสามนะครับ
ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังแล้วมันก็ค่อนข้างจะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ
เลยไม่คำนึงถึงไอ้ความผิดที่มันที่มันผูกพันมาถึงถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ผมคิดว่าแรงกดดันทางสังคมเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมคิดว่า
ทางช่องสามอาจจะหวัดหวั่นที่สุดนะครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีผลกระทบต่อรายได้เขานะครับ คือ ผม ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้คนในสังคมต้องอยู่เฉยไม่ได้
ในอดีตเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมคะ กรณีแบบนี้แล้วมีการจัดการยังไงคะ มันไม่เคยมี
เหตุการณ์ที่ใหญ่ขนาดนี้จนถึงขั้นคนทำสื่อเนี่ยโดนข้อหาอาญานะครับ
นี่เป็นความผิดทาง ด้านอาญาลงโทษ อย่างหนักเลยนะครับ ค่ะ
ถ้าจะมีในอดีตก็เป็นการละเมิดจะทำเรื่องการรับซองขาว
รับเงินใต้โต๊ะเรียกร้องอภิษฎอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นที่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
และในกรณีแบบนั้นนี่มีการพักงานหน้าจอ
หรือว่ามีการยุติบทบาทการทำงานไหมคะ?
หลายกรณีนะครับเมื่อสภาวิชาชีพมีการตรวจสอบ

ซึ่งเป็นความผิดที่มันเล็กมากเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึงในขณะนี้
ค่ะ อย่างกรณีคุณสรยุทธ์ถือเป็นกรณีศึกษา
เป็นบทเรียนสำหรับคนในวงการสื่อสารมวลชนยังไงบ้างคะ
ผมแน่นอนผมผมถือว่าเป็นบทเรียนที่ใหญ่มาก
เพราะว่ามันเป็นบทเรียนที่บอกเรานะครับว่า คุณเข้ามาทำสื่อ
ไม่ว่าจะเป็นฐานะเป็น สื่อมืออาชีพวิชาชีพ
คือการทำข่าวรายงานข่าว วิเคราะห์ข่าวนะครับ อ่านข่าวนะ
ขึ้นมาทำธุรกิจทางด้านสื่อใช่ไหมครับจนกระทั่งมีบริษัทของตัวเองเนี่ย
แต่ว่าไม่ว่าบทบาทของคุณจะอยู่ส่วนไหนของสื่อก็ตาม
หลักการทางด้าน ความซื่อสัตย์เรื่องจริยธรรม
เพราะฉะนั้นถ้ามันพลาดในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย
มันก็หมายความว่าจริยธรรมของคุณในภาพรวม
ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าถ้าคุณทำสื่อหน้าจอ
พอไปทำธุรกิจสื่อเนี่ยคุณก็อาจจะอาศัยช่องโหว่
ผมว่ามันเนี่ยบทเรียนอยู่ตรงนี้ว่า
ยิ่งในโลกของการแข่งขันปัจจุบันนี้
สังคมมากยิ่งขึ้นในวงการสื่อใช่ไหมครับ
ผมว่าอัน นี้จึงเป็นการตอกย้ำไงว่าสุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นที่ที่สื่อจะต้องมีหลักการในการทำงาน ค่ะ
ค่ะ เปิดโทรทัศน์มาเช้าวันนี้คุณเทพชัยเห็นคุณสรยุทธ์ยังคงจัดรายการเช้าอยู่
คุณเทพชัยรู้สึกยังไงคะ
ถ้าพูดตรงก็รู้สึกผิดหวังผมคิดคือคือผมคาดหวังเมื่อวานนี้ว่า
เรื่องมันใหญ่ขนาดนี้สังคมมีปฏิกิริยามีอารมณ์ขนาดนี้เนี่ย
ทางโดยเฉพาะตัวช่องสามเองนะครับก็ในฐานะเป็นสื่อเนี่ย
เขาควรจะฟังควรจะเคารพความรู้สึกของคนในสังคมนะ
นะครับคุณเป็น สื่อเนี่ยคุณคุณคุณต้องฟังสังคมเป็นหลักเลยนะครับ ค่ะ
ในเมื่อสังคมมีปฏิกิริยาแบบนี้เสียงเป็นแบบนี้เนี่ย
ก็ยังเฉยๆกับมันอยู่ก็ก็คงจะเป็นคำถามใหญ่ละว่า

เอาละค่ะขออนุญาตสอบถามจากคุณเทพชัยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ

คุณเทพชัยหยองนะคะนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยก็